มาดูเหตุการณ์เกิดขึ้นระหว่างผู้โดยสารกับคนขับรถแท็กซี่อีกแล้วนะคะ
จะบอกว่าคนขับรถแท็กซี่เนี่ยคนนี้ใจดำมาก
ไล่ผู้โดยสารลงจากรถเพียงเพราะว่าไม่ตามใจคนขับรถแท็กซี่
เขาบอกว่าอยากจะขึ้นทางด่วนแต่ผู้โดยสารบอกไม่เอาไม่ขึ้นทางด่วน
สุดท้ายโดนไล่ลงจากรถแบบนี้ค่ะ
นี่แหละคุณจะบอกว่าคนขับรถแท็กซี่

ตอนแรกเพียงเพราะว่าเขาไม่ตามใจคุณคุณจะขึ้นทางด่วน
ผู้โดยสารบอกไม่ขึ้นจะไปทางปกติ

ฝนตกอยู่ด้วยแล้วไล่เธอลงแบบนี้
แล้วคุณเขาพูดว่าไงอ๋อไม่เป็นไรครับผมไม่เอาอยู่แล้วลงไปเลยครับ
คือไม่เอาเงินแล้วลงไปเลยลงไปเลย
แล้วสุดท้ายก็เดินลงแบบนี้ค่ะแต่ผู้โดยสารเนี่ยเขาแอบอัดคลิปไว้นะคะ
หญิงสาวเนี่ยนำเรื่องราวมาโพสต์ให้รายละเอียดกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบอกว่า
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณวันที่สี่กรกฎาคมคือเมื่อวานนี้
สักประมาณเกือบหกโมงเย็นเธอเนี่ยนะเรียกรถแท็กซี่จากแยกสุรศักดิ์
ก่อนขึ้นสะพานสาธรณ์จะไปพระรามสอง
ซึ่งปกติเส้นนั้นถ้าเกิดว่าใครที่เคยใช้โดยสารเส้นนั้น
ก็จะรู้ว่าจริงมันไม่จำเป็นต้องขึ้นทางด่วนก็ได้
แต่รถแท็กซี่คันนี้เนี่ยคือแยกจากเรียกจากแยกสุรศักดิ์จะไปพระรามสอง
จะขึ้นทางด่วนนะคะเธอก็เลยบอกว่าไม่เอา
เพราะว่าขึ้นทางด่วนมันอ้อมและสุดท้ายก็เลยถูกไล่ลงแบบนี้เนี่ยนะคะ
บริการดีกว่าตั้งเยอะขับก็ดีกว่า
ที่สำคัญกริยามารยาทก็ไม่เป็นแบบนี้ด้วย

ว่าไม่อยากให้แกรปถูกกฎหมาย

ไหมล่ะคุณไล่ผู้โดยสารลงจากรถนี่โทษหนักนะคะ